เพราะว่าก็มีปฏิกิริยาออกมาจากทางฝั่งเพื่อน
เมื่อคุณแม่ไปออกรายการดัง
แล้วก็มีการพูดถึงว่า
จะให้อภัยฝั่งทางคุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์

ไม่ว่าจะเป็นคุณแอนนาเองก็ดีคุณฮิปโปเองก็ดีค่ะ
คุณแอนนาเองคุณแม่คุณแตงโมบอกว่า
แอนนาอยู่นิ่งไปก่อนนะ
นี่แหละค่ะทีนี้คุณแอนนามีการมาไลฟ์เลยค่ะ

ถึงเรื่องการจัดงานศพของคุณตังโม
โอ้โหพูดไปร้องไป

ก็คือเมื่อวันที่สามมีนาคมมีการโทรหาคุณแม่

ว่าจะไปปรึกษาว่าคุณแม่อยากจะเปลี่ยนสถานที่จัดงาน
ให้มันใหญ่ขึ้นไหมกว้างขวางขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าคนมันอาจจะเยอะแล้วก็ยังไม่เคยไปบอกสื่อไหนด้วย
หลังจากนี้เธอบอกว่าจะขอหยุดทุกอย่าง
แต่ก็รู้สึกเสียใจเอางี้ลองฟังเธอเลยละค่ะ คือก่อนหน้านี้คนก็เตือนเราหมดแล้วว่า คือการไปยุ่งอะ มันไม่ได้อะไรหรอก เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ มันก็อันตรายกับตัว
เราแล้วก็ พอเราได้ยินสิ่งที่เราได้ยินวันนี้เราก็ยอมรับว่าเราก็เสียใจแล้วก็ เราเราเราอาจจะต้องคุยกันใหม่ว่า เราขอโทษโม ที่เราอาจจะทำได้ไม่ถูกไม่ไม่ ไม่ตลอดรอดฝั่ง

ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ท่านทำไปแล้วมันไม่ดี
หรือผิดพลาดหรือว่าสื่อสารอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษ
แต่ว่าเจตนานางจริงตั้งแต่แรก
คือไม่มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับคุณแม่เลย
แล้วก็ส่วนต่อไปนี้
ก็จะไม่มีการให้ข่าวหรือว่าไม่มีการพูดอะไรอีก
ก็จะหยุดนะฮะ
คุณแอนนาก็มีการฝากไปถึงทุกคนด้วยนะคะ
ว่าอย่าไปพิมพ์อะไรหรือว่าอย่าไปว่าคุณแม่ตังโมเลย

ไม่อยากให้ใครไปว่าแม่ของตังโม
ที่แม่ที่แม่เข้าใจไปแบบนั้น
อาจจะฟังข้อมูลมาจากหลายทางก็ได้
คุณแอนนายืนยันนะคะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ออกตามหาความจริง
ก็ตั้งใจอยากจะทำเพื่อแตงโมนี่แหละ
อยากจะทำหน้าที่เพื่อนให้เต็มที่ที่สุด

ก็กราบขอโทษทั้งคุณแม่แล้วก็ทุกคนด้วย
ชาวเน็ตบอกว่าคุณแอนนาอย่าถอดใจสิ

ว่าจะจัดงานศพให้คุณแตงโมให้เพื่อนรักให้ดีที่สุด
ทำเถอะอย่าเพิ่งถอดใจเลย
ใช่ค่ะขณะที่เพื่อนอีกคนนึงก็คือคุณพุดเดิ้ลนะคะ
เพื่อนของคุณฮิปโปเนี่ยแล้วก็เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนที่เสนียวคุณตังโมเนี่ย
ก็ออกมาโพสต์ว่าอีกหนึ่งเลยที่เสียใจมากคือ
เจ้าภาพที่จะติดต่อช่วยงานเนี่ยเขาบอกว่า
มีการขอถอนตัวไปสี่เจ้าแล้ว
แล้วก็บอกว่าพี่โมหนูทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะ
ก็นี่แหละค่ะหลังเกิดกระแสดราม่าเรื่องของคุณแตงโมเนี่ย
ที่คุณแม่ของคุณตังโมไปออกรายการ
ก็มาถึงคุณแอนนามาถึงเพื่อนสนิทหลายคน
ที่บอกว่าไม่อยากจะยุ่งแล้วเรื่องนี้นะคะ
ทำให้แฟนคลับและหลายคนก็กังวลใจว่าอ้าว
แล้วอย่างนี้มีก่อนหน้านี้เนี่ยทางพี่เอสุภาชัยเนี่ย
กับคุณอ้ำพัชราภามีการออกมาบอกว่า
เดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้คุณแตงโมทั้งหมดเนี่ย

เขาขอถอนตัวจากการจัดงานศพพี่เอพี่อ้ำด้วยหรือเปล่า
ใช่ หลายคนก็เลยกังวลใจเรื่องนี้
ล่าสุดค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราคุณแจ๊กกะลีน
ติดต่อสอบถามไปยังพี่เอเลย
เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตกลงเป็นยังไงบ้างพี่เอ
คือพี่เอเนี่ยนะคะก็ยังยืนยันนะคะว่าทั้งพี่เอแล้วก็คุณอ้ำ
ว่าจะดูแลงานศพให้คุณตังโมเหมือนเดิม
ยืนยันว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
นี่ก็เป็นข้อความที่ได้พูดคุยกับพี่เอสุภาชัยนะคะ
ประเด็นนี้คุณแม่ก็รู้แล้วนะ
ว่าพี่เอกับคุณอ้ำเขาจะยังคงที่จะร่วมในการจัดงานศพให้นะครับ